อีกหนึ่งเรื่องเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปแล้วก็ได้ยินข่าวนี้แล้วนะคะสำหรับ
แปดสิบ ปีแล้วอะค่ะจนเขาหงายหลังสลบเหมือดหัวกระแทกพื้นไปเลยเขาบอกตอนนี้เนี่ยฟื้นแล้วแต่อาการเป็นตายเท่ากันเลยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่ค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อกางเกงขาสั้นเนี่ยนะคะ
คือร้อยตำรวจตรีวินิตสมาหารพันธ์อายุเจ็ดสิบเก้าปี
เป็นอดีตตำรวจประจำอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

นี่คือผู้ชายคนที่มาเตะเขาที่เป็นเพื่อนบ้านชื่อบอย

รอบแรกเนี่ยเตะจนเขาล้มลงไปที่พื้น
จนนายวินิตเนี่ยร้อยตำรวจตรีวินิตเนี่ยหงายหลังหัวฟาดพื้น

ครับ คือจะเห็นว่าลักษณะการเดินของร้อยตำรวจตรีวินิตก็จะกระย่องกระแย่งนิดนึง ด้วยความที่อายุก็เจ็ดสิบเก้าปีแล้วอะค่ะแล้วผู้หญิงที่เห็นเนี่ยวิ่งมาเนี่ยนะคะก็เป็นภรรยา โหนี่เสยคางเข้าไปน็อกสลบเหมือ อ่า โอ้ย
เลย เหมือนกับคุณตาเดินมาเดินมาตรงกลางตรงกลางซอยเนี่ย ใช่ค่ะนี่ภรรยาก็รีบวิ่งมาดูมาช่วยนะคะ
ส่วนในบอยก็ก่อเหตุเสร็จปุ๊บทำยังไงคะ
เดินกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีอีกมุมหนึ่งด้วยค่ะเป็นมุมที่ถ่ายจากมือถือลูกสาวของร้อยตำรวจตรีวินิตครับ
อยู่ชั้นบนบ้านพอดีก็เห็นเหตุการณ์นี่นี่นี่ นี่อีกมุมหนึ่ง
ตอนนี้ถูกเตะสลบไปแล้ว สลบไปแล้วค่ะเป็นภาพคือนอนนิ่งเลยอะค่ะ
เดี๋ยวรถมาคุณเหลือรถมาคุณนอนไว้ก่อน พ่อไม่ต้องขยับผู้หญิงก็เตะคนแก่ก็เตะไอ้ยา เฮ้ยมึงพูดดีๆเตะหรือยัง ยังยังยังหน้ากล้องเลยยัง คนแก่นอนอยู่นี่คือเตะใช่ไหม ไม่ใช่ ยังยัง ยัง คนแก่เนี่ยเตะแล้วเนี่ยนอนอยู่เนี่ย หน้ากล้องเลยเนี่ยบอยมาดูนะ ได้ได้ บอกแล้วว่าคนแก่
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บในบอยเนี่ยพอเดินกลับไปบ้านที่อยู่หลังเยื้องกันทางบนขวาเนี่ยเห็นไหม

ครอบครัวของร้อยตำรวจตรีวินิตแจ้งความแล้วนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยส่งร้อยตำรวจตรีวินิตเข้ารักษาตัวที่ห้องไอซียูโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเลย
ได้ข่าวว่าช่วงบ่ายฟื้นมาแล้วแต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เพราะว่ามีน้ำในปอดและเสี่ยงที่จะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันด้วยค่ะ

ตอนเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจเชิญตัวนายเจริญเกียรติอุทัยวัฒน์
วัยสี่สิบห้าปีหรือในบอยคนก่อเหตุ
มาสอบส่วนที่โรงพักแล้วนะคะ
วันเกิดเหตุผมอาจจะขี่รถเข้าบ้านแล้วอยู่อยู่ร้อยตำรวจตรีวินิตอะ
หน้าผมแล้วก็ตะโกนว่าเฮ้ยแล้วก็ลุกขึ้นมา
ผมก็เลยปรีเข้าไปทำร้ายเขาก็ไม่คิดว่าจะเจ็บหนักขนาดนี้

พ่อผมก็ขับรถเข้าบ้าน

เข้าบ้าน เขาก็มองมองแล้วเขาก็แบบผมก็หันไป
แล้วก็ ลุกขึ้นมาเขาเดินปรีเข้ามาผมก็
ด้วยความที่เนี่ยครับผมก็เลย อืม เราใช้ใช้เท้าเตะ ครับผม เตะไปหลายทีไหม
ใช้เท้ายันทีครับ ทีเดียว อ่าแล้วก็เตะ ทีเดียว อืมแล้วคิดไหมว่าเขาจะเจ็บหนักอะไรไหม ก็ไม่ได้คิดครับ ก็มีปากเสียงครับ ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันมาก่อนป่ะ อืม
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่างนี้นะครับผม นี่ค่ะ ครับเขาลุกขึ้น
ตะโกนว่าเฮ้ยแค่นั้นน่ะเดินเข้าไปเตะเขาเลย
แล้วก็เตะเสยคางจนคว่ำไปอีกก็ไม่คิดว่าจะเจ็บหนักขนาดนี้
คุณต้องคิดแล้วนะเวลาคุณจะเตะใครคุณไม่มีสิทธิ์ไปเตะใครหรือทำร้ายร่างกายใครนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราไปคุยกับหลานสาวของร้อยตำรวจตรีวินิตด้วยนะคะเธอบอกว่า
เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเห็นว่าคุณปู่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเมื่อวานนี้
แล้วอยู่ในบอยที่อยู่บ้านเยื้องกันก็เดินมาทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปเลย
คุณปู่เนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคน
ชอบเอาอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมให้เพื่อนบ้านด้วย
ส่วนปัญหาที่เคยมีกับในบอยมีจริงคือประเด็นเรื่องที่กลับรถ
คือเวลาเป็นหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ค่ะเวลาบ้านมันติดติดติดติดกันเนี่ย
ช่องว่างตรงนั้นไหมคะเขาจะมีการเว้นช่องว่างเอาไว้ให้เป็นจุดกลับรถ
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยบางทีถนนมันแคบเนอะซึ่งมันเคยมีประเด็นก็คือว่า
บ้านของร้อยตำรวจตรีวินิตเนี่ยเอารถไปจอดตรงที่กลับรถ
อยเลยกลับรถไม่ได้บอยก็เลยไปแจ้งนิติว่าเนี่ยคุณมาจัดการหน่อย
ผมกลับรถไม่ได้ครับนิติก็มาแจ้งแล้วทางฝั่งบ้านร้อยตำรวจตรีวินิตก็บอกว่า
หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เอารถไปจอดที่ที่ว่างที่ให้กลับรถแล้ว
ก็ไปเจาะในบ้านแทนก็ต่างคนต่างอยู่
คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ปู่เธอเองเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้วเพราะประสบอุบัติเหตุ
ตาก็บอดหนึ่งข้างเพราะโดนสะเก็ดระเบิด
ตอนเป็นตำรวจอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
อื้อหือ
ว่าจะจะแบบหมางกันมองหน้าแต่ว่ามันเกินกว่าเหตุกับการที่ทำกับคนแก่
แล้วก็มันเกินไปจริงๆคือพี่ดูคลิปไม่ได้เลยแค่พูดถึงก็ไม่ไหว
ยังกลัวไหมพี่เห็นบอกว่าตำรวจจับไปแล้ว แล้วปล่อยใช่
พี่พี่ค่อนข้างไม่เข้าใจในกระบวนการยุติธรรมตรงนี้มันก็คงเป็นแพทเทิร์นของมัน
แต่ว่าในสภาพความเป็นจริงมันน่ากลัว
วันที่พี่ก็วิ่งลงมาแล้วก็เอาหัวปลูกไว้บน

เถียงกันยังยังตะโกนมาจะเอาพี่อะ
เออแม่ก็บอกว่าดุหยุดหยุดไม่ต้องเลยแม่ก็พยายามห้าม
เพราะฉะนั้นก็เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
อยากจะแบบอยากจะให้ช่วยดูประเด็นตรงนี้ค่ะ
ว่าไม่รู้สึกปลอดภัยเลยกับบุคคลที่มีความหัวร้อนอันตรายขนาดนี้
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวล้มลงไปแล้วก็คือซ้ำ
เอาแบบก้านคอเลยปลายคางเอาให้ตาย
ปู่ เหมือนเลอเหมือนจะชักเลยอะ
ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันพอทราบข่าวก็ตกใจนะ
ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณตาวินิตเนี่ยร้อยตำรวจตรีวินิตคนนี้เนี่ยแกเป็นคนดีมีน้ำใจ
ชอบช่วยเหลือคนอื่น เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวในบอยค่ะเดี๋ยวรอดูเรื่องของใบรับรองแพทย์ว่าการถูกทำ ครับ
ครั้งนี้เนี่ยจะถึงขั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสไหม
ถ้าใช่ก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ

แต่ในทางครอบครัวเองเขาก็คล่องใจเหมือนกันว่าแบบ
อันนี้ยังไม่สาหัสอีกเหรอขนาดเข้าไอซียูแล้ว
แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอดเวลาแล้วแบบนี้
แต่ถ้าทางกระบวนการก็คือต้องรอใบรับรองแพทย์

คือก็เป็นในมุมที่ต้องรอตามกระบวนตามทางขั้นตอนนั่นแหละใช่ไหม

คุณทั้งถีบแล้วก็ไปเตะเสยอีกรอบนึง

เฮ้ยแล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เนี่ยค่อยเดินกระย่องกระแย่งเนี่ยแบบไม่ใส่รองเท้าเนี่ย
คือยังไงไม่มีทางจะสู้ไหวอยู่แล้ว
คือเนี่ยแล้วคุณยันเขาล้มลงไปแล้วก็ และเสยคาง เจ็ดสิบเก้าปีค่ะ เพราะเขาอายุมากแล้วด้วยนะ โอ้โหแก้ปัญหาด้วยวิธีการ